ก็พูดถึงเรื่องของหวยสามสิบล้านมาแล้วไปดูกันต่อ
คุณผู้ชมวันนี้เป็นคิวของเจ๊บ้าบิน
เป็นพยานคนสำคัญที่จะไปไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่หก
โดยมีเพื่อนซีเจ๊พัดเดินทางไปด้วย

แล้วก็ทางด้านของครูปีชาก็เดินทางไปที่ศาลฐานะที่เป็นโจทย์นะครับ
ครูปีชาไข้ครวนพร้อมด้วยทนายวรวุฒิบุญวงศัย
แล้วก็นางพัชริดาพรมตานหรือว่าเจ๊พัดแม่ค้าลอตเตอรี่
ก็เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่เช้าเลย
หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมแหละ

ซึ่งวันนี้แม้จะไม่ใช่คิวของเจ๊พัด
แต่ว่าเจ๊พัดต้องการจะเดินทางมาให้กำลังใจเจ๊บ้าบิน
หรือว่านางรัตนาพรสุภาทิพย์นะครับ
พยานคนสำคัญในคดีนี้ที่
ทางด้านของครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกทรัพย์

วันนี้สารนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่หกนะครับ

ถึงแม้จะมีคลิปเสียงออกมามากมายก็ตามนะฮะ

การตำรวจภูทรภาคเจ็ดมาหรือเปล่า

แต่ว่าเป็นวันลอยกระทงนั่นเองนะครับ

ก็เดินทางไปศาลเหมือนกันไปถึงตอนประมาณ

นายสิทธาบอกว่าไม่กังวลอะไรเหมือนกัน
แม้ว่าเจ๊บ้าบินจะเป็นพยานปากสำคัญ
ทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานที่มี

ส่วนหมวดจรูนบอกว่าผ่านมา๑ปี
ก็ยังมีกำลังใจที่ดีเข้มแข็งเหมือนเดิม
แล้วก็ไม่คิดว่าคดีนี้จะมาถึงขนาดนี้

ให้กำลังใจกันตลอดเวลาในการให้สัมภาษณ์

แล้วก็หมวดจรูนเดินทางมาให้กำลังใจที่หน้าศาล
เช่นเดียวกันก็มีการจับมือจับไม้กันไปนะฮะ

ว่าจะรับคดีที่ครูปีชายื่นฟ้อง
หมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์

คุณผู้ชมเจ้าของเงินยังไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้น
คาราคาซังกันอยู่แบบนี้แหละฮะ หลายคนตอนแรกๆก็บอกว่าโอ้โหอิจฉาจังอยากจะถูก สามสิบ ล้านบ้างตอนนี้หลายคนบอกว่าคงต้องคิดใหม่แล้วล่ะ คือ ครับ ทุกขลาภ